คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่าโควิดเป็นเหตุสังเกตได้

โดยเฉพาะคนในแวดวงลูกทุ่ง

คนแรกนะคะดิฉันยกให้คนนี้เลยค่ะ

โควิดครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเป็นดาวติ๊กต๊อกนะคะ
คราวนี้เตรียมกลับมาทวงบรังเตาติ๊กต๊อกแน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่าคอนเทนต์ของเธอนะคะเป็นการออกกำลังกาย
โยกย้ายสายสะเอวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีเรื่องตลกด้วยค่ะ
ซึ่งเธอก็เคยสัมภาษณ์ไว้นะคะว่าวางแผนว่า
รอบนี้จะคิดท่าเต้นใหม่เอาให้ปั้วเอาให้ปังซ้อมเต้นเอาให้หนักหนาสาหัสไปเลย
เพื่อไว้สำหรับงานโชว์ปีนี้
โควิดหายปุ๊บนางก็เตรียมโชว์ขึ้นเวทีได้เลยนะคะ
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นกำไรของชาวโซเชียลนะคะ
เพราะก็ได้ส่องได้ดูคุณกะแตปั๊วปังทุกงานทุกคลิปจริงค่ะ
จากกระแตไปดูคนนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันเลยค่ะ
จ๊ะอาสยามค่ะสวมบทบาทล่าสุดเป็นแม่ค้า
ไลฟ์ขายเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสอง แอคเซสซอรี่แบบจัดเต็ม เออ

ไม่ได้ขายเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองค่ะ

นำไปแจกชาวบ้านใจบุญสุดเลยค่ะ
นอกจากนี้เธอก็ยังคิดคอนเทนต์ทำรายการลงยูทูปของเธออีกด้วย
ต้องบอกเลยว่าไม่ปล่อยให้เวลาหมดไปโดยเสียเปล่าจ้า

ข้ามมาที่นักร้องลูกทุ่งนะคะแห่งแกรมมี่โกลกันบ้างค่ะพี่ไผ่พงศธรนะคนนี้เขาไม่ทิ้งความ

ชาวนาค่ะกลับบ้านไปยโสธรไปทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวนะคะเลี้ยงควาย ใช่ค่ะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย เป็นตาหักเป็นตาหัก
แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าอุ้ยคนเลี้ยงวัวทุ่งนานี่มันล้อหล่อจังเลยเนาะ
แต่ก็ต้องบอกว่าเห็นอยู่นิ่งแบบนี้สุขุมนุ่มลึกแบบนี้
เล่นแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกกับเขาเหมือนกันจ้ะพี่
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ ค่ะ

คิดถึงหางเครื่อง

ลูกหลานชาวนาค่ะอีกคนที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
นี่เลยคุณตั๊กกะแตนชนระดานี่
น้องตั๊กกะแตนไม่ได้ทำนาแค่อย่างเดียว

ใช่เราไปทำกิจกรรมกันมาวันดีคืนดีคุณผู้ชมนี่
อยากให้ดูเข้าครัวตำน้ำพริกค่ะ
น้ำพริกปลาร้าสับนางอร่อยมากจริง
คือตอนที่เราไปทำรายการอะเนาะนางก็ทำให้ดู

ใช่ซึ่งแม่ค้าคนนี้นะคะไม่ได้แค่เก่งแค่ว่าโขกน้ำพริกเท่านั้นนะคะ
แต่ทำเองทุกขั้นตอนนะคะเรียกว่าซับซอยทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่แปลกใจแล้วค่ะทำไมถึงแบบสร้างบ้านให้แม่ได้ยี่สิบล้าน
ใช่เพราะนางขยันแล้วก็ขยันสร้างคอนเทนต์ด้วย
เดี๋ยวนี้เนี่ยหันมาเอาดีทางด้านเป็นยูทูปเบอร์แล้วหันมาไลฟ์สดเองแล้ว
เพราะฉะนั้นดาราเดี๋ยวนี้เขาก็มีช่องทางการติดตามเยอะเลยเหมือนกันเนาะ